คุณผู้ชมคะต้องใช้คำว่ามันกลับมาอีกแล้วค่ะ ครับ
นายกรัฐมนตรีแนะ เลิกดีเซลไหมล่ะ
แต่ถามว่านั่นน่ะสิทุกคนก็มีคำถามนี้
เนี่ยฝุ่นพิษ comeback นายกแนะเลิกดีเซลไหมล่ะ

มันเลิกไม่ได้ไงเพราะว่าคือถ้าจะให้หักดิบเลย

มีการเรียกประชุมด่วนมีการวีดีโอคอลในจังหวัด
ที่มีผลกระทบหนักทั่วประเทศไทยแล้วค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เรียกประชุมด่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มีการ video conference ไปยังจังหวัดที่มีปัญหานะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นายประลองดำรงไทยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษบอกว่า

มันเกินห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรไปแล้วแหละ
แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นอันตรายกับสุขภาพ
เป็นขั้นที่มีผลกระทบเริ่มมีผลกระทบเฉย
ไม่อยากให้ประชาชนตื่นตูมแต่อยากให้ตื่นตัว
ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดมากกว่า
ทุกคนสามารถติดตามค่าฝุ่นละอองได้
แอปพลิเคชันที่กรมควบคุมมลพิษจัดทำนะคะ
นอกจากนี้เขาบอกว่าที่ประชุมเนี่ยมีแนวทางแผนปฏิบัติ

การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง
ที่จะมีแนวทางแก้ปัญหาสามระยะด้วยกัน

จากที่มีสิบจุดให้เป็นยี่สิบเอ็ดจุด
และถ้าหากว่าปริมาณฝุ่นเกิน เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

ก็สามารถมีอำนาจตามพรบสาธารณสุข

อย่างเช่นปีที่แล้วมีการประกาศให้หยุดโรงเรียน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง
ส่งผลให้ค่าฝุ่นลดลงอย่างเห็นได้ชัด

แต่จริงนี่ขึ้นสีส้มกันเกือบหลายพื้นที่แล้ว

ก็แดงส้มนะคือเริ่มมีผลกระทบ

รองลงมาเนี่ยนะคะคือถนนอินทรพิทักษ์เขตธนบุรี
แล้วก็มีริมถนนดินแดงแถวออฟฟิศเรานี่แหละเขตดินแดง
ใช่ค่ะแล้วก็มีริมถนนพระรามสี่ปฐุมวัน
ทั้งหมดตอนนี้ก็คืออยู่ในส่วนของการเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ
สมุทรสาครเองตะบนอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนก็โดนหนักเหมือนกันนะคะ
มหาชัยก็มีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วด้วย
ส่วนนนทบุรีก็มีที่ตำบลบางกรวยอำเภอบางกรวย
แล้วก็มีตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดด้วยค่ะ
คุณผู้ชมดูข้างจอนะมันขึ้นอยู่แบบนี้
ส้มคือเริ่มมีผลกระทบสีแดงคือมีผลกระทบ
ถ้าเกิดออกจากบ้านก็ใส่หน้ากากอนามัย

ใช่คืออย่ารำคาญว่ามันไม่สะดวกมันอึดอัดมันอะไร
ทำเถอะค่ะนี่คือเพื่อสุขภาพของเรา
เพราะว่าไอ้ฝุ่นละอองขนาดเล็กนี้
มันเล็กกว่าละอองเกษรดอกไม้อีกนะคะ

คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะช่วยกัน

หลังจากนั้นก็ไปดูด้วยว่าสาเหตุมันมาจากอะไร